อาวุธที่ใช้ไม่มีเลย นะครับ เป็นแค่ถุงก๊อบแก๊ปที่เอามา มากับคอรูปร่างกายของตัวเองหรือในรถต่าง
อาวุธที่ใช้ไม่มีเลยนะครับเป็นแค่ถุงก๊อบแก๊ปที่เอามามากับความลูกร่างกายของตัวเอง
อยู่ตรงที่วางเท้าเบาะหลังหันหันศีรษะมาทั้งอยู่ด้านหลัง
เบาะนั่งคนขับ ลักษณะที่แบบไม่ได้ทุรนทุรายอะไร
เลยพี่เขาว่ามีถุง ถุงก๊อบแก๊ปนะถุงบางๆเนี่ยรัดอยู่กับหัว
อยู่กับครอบครัวศีรษะลักษณะแบบเนียนถุงเนี่ย
ประเด็นไม่สามารถตัดประเด็นเรื่องของการ

วันนี้คุณแม่ก็อยากให้ตำรวจช่วยอย่างเต็มที่ค่ะ
คือ ไปพิสูจน์หลักฐานใหม่ค่ะรื้อฟื้นคดีใหม่ค่ะ
ลำบากมากค่ะเพราะว่าลูกสาวคนนี้เป็น
เป็นหัวเลี่ยวหัวแรงเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
ขาดลูกสาวไปนี่ เหมือนขาดอะไรไปทุกอย่างเลยค่ะ
เหมือนตายทั้งครอบครัวค่ะไม่ใช่ตายคนเดียวค่ะ
คุณแม่ทุกข์ใจมากค่ะ

เมื่อสักครู่นี้คุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่คุณแม่ทิ้งท้ายประโยคไว้ว่า
คุณแม่ทุกข์ใจมากนะไม่ได้ทุกข์ใจอย่างเดียวนะคะ

เมื่อสัปดาห์ก่อนเราคุยเรื่องเก่ง
เก่งคือทหารเกณฑ์ที่ น่าจะมีเรื่องวิวาดกัน

คุณแม่มาวันนั้นก็กลัวเหมือนกันค่ะ
คือมันเป็นคดีมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็มาร้องเนี่ยด้วยความกลัว

แล้วก็กลัวด้วยว่าไอ้การที่เขาเดินเรื่อง

เขาก็กลัวว่าจะไปกระทบอะไรใครไหม

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจากการที่ลูกสาวหายไป

เพื่อนมาตามหาบอกว่านัดกันทำไมไม่เห็นไปเลยนะคะ
คุณแม่ไม่สามารถติดต่อโทรศัพท์ลูกสาวได้
สุดท้ายเนี่ยเขาไปหากันในพื้นที่เขาเปิดเพจนะคะของพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีคนมาบอกว่าเจอเจอรถคันที่ว่าเพราะเขาตามหา
คือหายทั้งรถทั้งคนนะคะคือไปเลย
แล้วก็บอกมีคนบอกเห็นเห็นตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว
แต่ก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีอะไรผิดปกตินะคะ
แล้วก็มาแจ้งกันช่วงกลางคืนญาติไป เห็นสภาพ
คือมองจากนอกรถเห็นสภาพนะคะ
แล้วก็พอมีการตรวจพิสูจน์ต่างออกมาเสร็จแล้วเนี่ย
สพพื้นที่นะคะสพพื้นที่คือสพลืออำนาจ
อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ทีนี้คุณแม่คุณพ่อและญาติญาติยังค่อนข้างคลางแคลงใจ

เพราะมีหลายอย่างที่เขายังอยากได้คำตอบก็เลยมาร้องกองปราบ
ร้องกองปราบไปเมื่อประมาณสักเดือนมิถุนายนช่วงกลางเดือนค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาตามคดีอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะ
ก็มีการสอบแล้วก็เหมือนกับเพิ่มข้อมูลถามความคืบหน้า
ที่น่าจะคืบหน้าที่สุดคือหลังจากที่วันนี้กองปราบกองปราบสอบสวนแล้วเนี่ยนะคะ
ก็พรุ่งนี้มีการนัดกันคือตามข่าวเนี่ยคือรองผบตร.
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลก็นัด
นัดก็คือนัดผู้บังคับการจังหวัด
และบวกด้วยนัดผู้กำกับสพพื้นที่
มาคุยมาดูว่าตกลงมันชัดมันชัวร์มันแน่ใช่ไหม
ว่าเป็นการฆาตกรรมทำไมครอบครัวเขายังคาใจอยู่
วันนี้เราจะย้อนกลับไปแล้วบอกระยะทางที่ผ่านมา
ของการสู้คดีนะคะว่าทำไมครอบครัวถึงยังคลางแคลงใจอยู่
ว่าไม่น่าใช่ฆาตกรรม
วันนี้สามท่านค่ะท่านแรกคนนี้คือคนที่พาร้องในรอบล่าสุดนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม
คุณแม่คุณแม่อยากรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
แต่ยอมรับกลัวมากเพราะไม่รู้จริงว่าใครทำนะคะ
คุณแม่บัวทองโสภาลุล
คุณพิชิตโสภาลุลเป็นพี่ชายแต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ
ก็เป็นคนเดินเรื่องตามเรื่องให้ว่า
ตกลงแล้วน้องผมฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตาย

ที่ย้อนกลับไปไม่ใช่ว่าไม่เคยมีข่าว

ก็คือเดือนเมษายนเลยนะคะต้นเดือน
แล้วก็มันเหมือนจะไม่ได้มีการตามทวงถาม
เพราะว่าเอาตรงนะคะคือไม่ใช่คดีใหญ่
เป็นคดีฆาตกรรมคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเหมือนหลายคดี
แต่ทีนี้มารอบนี้คือเหมือนกับว่า

เพราะเคยไปร้องกองปราบเอาไว้เมื่อตอนมิถุนายนถูกไหมคุณแม่

จนถึงตอนนี้ความสงสัยเหมือนเดิมเลยไหมคะ

มีอะไรคลี่คลายไปบ้างแล้วไหมคุณแม่

เราได้คำตอบบางอย่างออกมาแล้วไหมคะ?

เช่นผลพิสูจน์นี่แหละค่ะ
ผลชนสูตรใช่ไหม ผลชนสูตรค่ะ
ออกมาไม่มีอะไรค่ะ
นี่แหละคุณแม่ไม่มั่นใจค่ะ
ที่คุณแม่บอกว่ามันออกมาเนี่ยคือผลออกมา
แต่เราไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น

ผลออกมาคือระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตายเองถูกไหมคะ

เรียนพูดถูกใช่ไหมว่าจริงครอบครัวคือกลัวนั่นแหละ

เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
โหดร้ายแค่ไหนเป็นใครมีพักมีพวกเพื่อนฝูงไหมไม่รู้คือไม่รู้อะไรเลย

เพียงแต่ไม่คิดว่าน้องจะฆ่าตัวตาย

ทนายรณรงค์ค่ะคือเรื่องนี้มันมีความน่าสงสัยไหม
เพราะจริงทางไทยรัฐเองนักข่าวไทยรัฐเองนะคะก็ไปตาม

ตำรวจตอบได้เยอะมากนะ ตำรวจตอบได้เป็นได้ได้เป็นประเด็นประเด็นประเด็นคือเคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ทุกประเด็นเลยนะครับ ครับ
ก็ขอให้กองปราบปรามตรวจสอบประเด็นที่เคลียร์ทุกประเด็นอีกรอบหนึ่งครับ

ก็ทุกอย่างนะครับตั้งแต่กระบวนการเก็บพยานหลักฐานทุกอย่างขอให้
ขอให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง

ก็ต้องขอให้ตรวจสอบใหม่ก็ญาติเขาคาใจ
ก็ต้องตรวจใหม่บางครั้งเราไม่อาจรู้ได้ว่าในการเก็บมันมีความบกพร่องไหม
หลายคดีเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเกิดกับคดีนี้หรือเปล่า
ดิฉันตั้งข้อสังเกตแบบนี้ทนายรณรงค์คือตามปกติแล้วถ้าเกิดการ การเสียชีวิตนะคะ
ถ้าญาติสงสัยว่าเป็นการถูกฆ่าเนี่ย
เขาก็เช่นอาจจะเก็บศพไว้ซึ่งทางบ้าน

คือที่สงสัยเพราะว่าอยากจะให้ตรวจซ้ำเช่นเชื่อในองค์กรที่เป็นองค์กรส่วนกลางองค์กรกลางในการตรวจสอบ
แต่นี่เนี่ยคือผ่านทุกชั้นนะคะมีคุณหมอลงไปในจุดเกิดเหตุใช่ไหมคะ
แล้วก็มีโรงพยาบาลชนสูตรสองแห่งซึ่งหนึ่งในนั้นคือนิติเวชตำรวจนะ

ที่เขาเผาศพเนี่ยเพราะเขาเข้าใจว่าตำรวจตั้งเป็นคดีฆาตกรรมเขาคิดว่าจะจับคนร้ายได้ในเวลาอีกไม่นาน
เขาก็เลยเผาศพแล้วประกอบกับตอนนั้นศพมันเริ่มเน่าแล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วทำไมไปเข้าใจว่าจะว่าสรุปเป็นคดีฆาตกรรม
ตอนนั้นเนี่ยทางตำรวจเขาตั้งเป็นคดีฆาตกรรมไม่ได้ตั้งเป็นคดีฆ่าตัวตายตั้งแต่ต้น

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญเห็นศพศพนี้แล้วก็ตั้งเป็นคดีฆาตกรรมตั้งแต่วันแรก

อะดิฉันให้เล่าตามลำดับนะคะคือจากเมื่อสักครู่นี้ที่คุยแล้วให้คุณพิชิตเล่า

คุณพิชิตจะเป็นคนเดินเรื่องของน้องเลยใช่ไหมเดินเรื่องคอยคอยตามเรื่องคอยถามคอยถ่ายถามให้

นะคะเรียนสรุปคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากอย่างที่บอกไปคือกลับบ้านผิดเวลา

แล้วก็เวลาที่กลับบ้านควรจะประมาณสักสี่โมงเย็น

คุณแม่โทรหาตอนเพื่อนเข้ามาทวงค่ะ

ว่าติดต่อคนตายไม่ได้

แม่เลยโทรไปก็ไม่ติดค่ะ

ติดต่อทุกเวลาเลยทุกวินาทีเลยค่ะ
ทำไมเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนเขาเร่งเล้าว่าอยากจะติดต่อให้ได้

ปกติถ้ามาถามคนที่เคยมาถามนี่ไม่เคยมาบ้านค่ะ

เริ่มเอกใจเลยเพราะว่าลูกไปคนเดียวค่ะ

ติดต่อไม่ได้นี่คุณแม่เริ่มใจหายแล้วค่ะ
ทำไมไม่คิดว่าน้องติดธุระ
แต่พ่อนานไปเลยสี่โมงห้าโมงไปนี่แม่มั่นใจเลยว่าลูกนี่ โดนทำร้ายแล้วค่ะ
เพื่อนเขาที่มาบ้านคุณแม่เนี่ย
มาวันนั้นเป็นครั้งแรก
ก็ส่วนมากเขาก็เคยมาร่วมงานกันแต่ไม่ได้มาทวงเงินค่ะ
คุณแม่เคยเห็นหน้าเพื่อนเขาคนนั้นวันนั้นก่อนหน้านั้นไหมคะ?
ก่อนหน้านั้นเคยอยู่ค่ะเพราะว่าเขาทำธุรกิจร่วมกันค่ะ

คุณแม่เจอหน้าเพื่อนคนนี้บ่อยไหม?

ผู้ตายพูดถึงชื่อคนนี้บ่อยไหมคะ?

ผู้หญิงค่ะคนที่มาตาม

ที่ประมาณบ่ายสามค่ะ

พูดถึงบ่อย อ่าเคยเห็นหน้าอยู่หลายครั้งใช่ไหมคะเขามา
เขามาตามเพราะว่านัดกันเรื่องงานใช่ไหม?
เรื่องเงินเรื่องงานนี่แหละค่ะ
อันนี้นะคะคุณแม่คือถ้าตามข่าวอย่างที่ตำรวจพูดไปพูดไปเนี่ยคือน้องปล่อยเงินกู้

เพื่อนคนนี้ที่บอกว่าร่วมงานทำงานร่วมกันในลักษณะไหนคะ?
หาอะไรนะเขาพูดหาอะไรนะ

แล้ววันนั้นที่ไปตามเนี่ย เขานัดกันเพราะอะไร ไปตาม
เพราะว่าเขาหาลูกค้าได้เขาจะมาเอาตังค์ที่ดวงจันทร์ค่ะ

คือเพื่อนหาลูกค้าให้ได้แล้วที่จะมากู้ก็เลยจะมาเอาเงินที่คุณดวงจันทร์ผู้ตาย

ไม่เจอค่ะผิดนัดเลยมาตามถึงที่บ้าน
อารมณ์ของเพื่อนตอนที่มานี่คือยังไงคะ?
แบบว่าอะไรล่ะนัดแล้วทำไมไม่มาแบบนี้ล่ะค่ะ
มีความฉุนเฉียวหรือว่าแค่สงสัย
ทั้งสองอย่างนะคะมีพิรุษอยู่ค่ะ
แล้วเขาก็โทรตามระหว่างที่คุณแม่โทรตามด้วยไหมคือเหมือนกับแบบ ค่อนข้างจะกระวนกระวายไหมคะ

กระวนกระวายคือสังเกตคุณแม่สังเกตได้เลยใช่ไหม?

อืม แล้วเขาอยู่ที่บ้านคุณแม่นานแค่ไหนคะ

แม่ว่าถ้าถ้าเขากลับมาแม่จะติดต่อให้เขาติดต่อกลับไปค่ะ
ค่ะเขารู้จักกันนานแค่ไหนแล้วกับเพื่อนคนนี้คะ

ทีนี้คุณแม่ก็ไม่เจอน้องจนกระทั่งกี่โมง
พอเริ่มผิดเวลามากทุ่มหนึ่งเลยหาโทรหาพี่เขาบอกให้พี่เขา
น้องผิดเวลาแล้วบอกให้พี่เขาแจ้งความพี่เขาว่าแจ้งไม่ได้ถ้าไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่เลยว่าถ้าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าน้องเป็นอะไรไปนี่มันจะไปไกลมันจะช่วยไม่ทัน

เป็นลูกพี่ลูกน้องคุณไม่ใช่อยู่บ้านใกล้เหรอ?

น้องเนี่ยอยู่ที่บ้านกับแม่เขาเนี่ยห่างกันสักสามสิบกิโลครับผมอยู่ในเมืองผมทำงานในเมือง
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแม่เขาโทรมาบอกว่าน้องติดต่อไม่ได้ผิดเวลามากช่วยตามหาหน่อย
ผมก็ตอนแรกว่าจะไปที่สพเมืองนะครับว่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แต่พอไปถึงก็คิดว่าลงบันทึกประจำวันไว้ก็ไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรตามหาดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยขับรถวนในเมืองเผื่อน้องแบตอาจจะหมดอาจจะนั่งกินข้าวตามร้านอาหารกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ยังคิดเชิงบวกอยู่นะครับ
แต่พอหาแล้วไม่เจอ ก็เลยนึกว่าจะทำยังไงถึงจะ ให้คนช่วยตามหาได้ ก็นึกถึงตำรวจก่อน
ตำรวจที่เคยทำงานประสานกันนะครับก็ขอให้พี่เขาช่วยดูกล้องให้หน่อยพวกกล้องที่มันสามารถจับทะเบียนรถได้เนี่ยนะครับ
ก็ตรวจดูแล้วไม่เจอนะครับไม่มี

ทั้งประเทศเลยมันขึ้นนะฮะเขาเรียกอะไร license plate อะไรของตำรวจ

มันขึ้นทะเบียนนี้แต่ว่าเป็นหมวดคนละอักษรและเป็นรถพลิกอัพมันก็ไม่ใช่รถน้อง ทีนี้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยตามหาอีกทางนึงนะครับผมก็เลย นึกถึงเพจ เฟซบุ๊กเพราะมันไปไวมาก
ผมก็เลย ส่งข้อความไปหาเพจกระบอกเสียงอำนาจเจริญก่อนนะครับว่าช่วยตามหาน้องให้หน่อยช่วยลงให้หน่อยนะครับแล้วก็พอเขาลงปุ๊บก็มีเพจฮักอำนาจเจริญมามาก๊อปปี้ต่อลงช่วยหานะครับ
ประมาณสักสามประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มเนี่ย มีคนมาคอมเมนต์ คือคนที่เจอรถนี่แหละครับมาคอมเมนต์บอกว่าเห็นรถตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว แล้วก็เขาก็โทรเข้าเบอร์ผมแต่ผมไม่ได้รับ
คออยู่สองครั้งพอผมโทรกลับเขาก็บอกว่าเห็นก็ได้คุยกันว่าได้เห็นรถตั้งแต่บ่ายแล้วเห็นประมาณบ่ายสามกว่าผมนึกว่าคนไปกินปลาไปจับปลามาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เห็นรถจอดอยู่ก็ไม่กล้าเข้าไปดูกลัวคิดว่าไปงัดแงะรถอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้าใกล้แต่พอกลับบ้านมาคือเขาเห็นสองครั้งคือประมาณบ่ายสามกว่าแล้วอีกตอนเย็น
อยู่ที่เดิมจนมาเปิดเฟซบุ๊กเจอแล้วก็เห็นว่ารถทะเบียนรถมันตรงกัน ผมก็เลยว่าพี่ชัวร์ไหม พี่บ้านพี่อยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่บ้านน้ำท่วมชัวร์แล้วคันนี้ล่ะ ทีนี้ผมก็เลยขอเบอร์ผู้ใหญ่บ้านจากเขา เขาก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านออกไปแล้วไปดูรถแล้วผมก็โทรหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าอยู่ตรงรถแล้วผมก็เลยว่า ใช่ไหมผู้ใหญ่บ้าน ช่วยอ่านทะเบียนรถให้ฟังชัดๆหน่อยพออ่านก็ตรง พอตรง
ผมถามเลยเห็นคนไหม ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่เห็น ไม่พบไม่มี คนเลยมีแต่รถเปล่าๆ อ่าผู้ใหญ่ บ้านพวกนี้ก็ไม่กล้าเข้าใกล้แต่สาดไฟดูในกระจกผ่านกระจกเข้าไปแล้วเห็นแต่เบาะเปล่าๆ ก็พูดอย่างเงี้ยพอผมเดินทางไปถึง ผมก็เดิน ไปที่รถแล้วก็ไปกับผู้ใหญ่บ้านกับเนี่ยทีอืม อืม อืม อืม ค่ะ มงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยช่วยกันเอาเอาไฟไปส่องดูอีกทีก็สาดกระจกเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม อืม

ก็บอกผู้ใหญ่บ้านว่าถอยถอยห่างออกจากรถทั้งหมดห้ามสัมผัสรถ ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านไปถึงก็ ยังไม่มีตำรวจหรือว่ากู้ภัยมา ตอนที่คุณพิชิตไปถึงตำรวจกับกู้ภัยมายังคะ อะ แล้วไงต่อคะ ครับตอนนั้นยังครับ ยัง ตามมาทีหลัง ครับ ก็ อีกสักครู่หนึ่งก็ทางตำรวจก็มาแล้ว ก็ก็พิสูจน์หลักฐานอะไรก็มากั้นเชือกกั้นอะไรเก็บแต่ ค่ะ

ประมาณตีสองก็จะเอาออกเอาศพออกมา โทษนะคะทำไมถึงไม่ทุบกระจกเข้าไปเลย ไม่ทุบกระจกครับผมผมไม่ทราบ เพราะว่าอันนี้ที่ลองคิดนะคะคือพอเห็นแล้วเผื่อว่าเผื่อว่าจะยังช่วยชีวิตทันทำไมไม่ทุบกระจกเลยอะ คือดูแล้วยังไงก็เสียชีวิตเพราะว่ามือดำผมก็เคยเห็นศพมาเยอะมือมือดำ ทีนี้พอเปิดรถได้ ยังไงต่อสิ่งที่เราพบ ตอนนั้นคุณแม่ไม่ได้มาที่นี่ใช่ไหมคะ อ่าคุณวิชิตต่อ ครับ เปิดรถได้เนี่ย ไม่ค่ะ ครับเปิดรถได้
ก็เข้าไปในวงไอ้กั้นเชือกเนี่ยมายืนดูก็สัก สี่ห้า เมตรอะมองเข้าไปนะครับ ก็เห็น น้องนอน ตะแคงขวาหัวมีหน้าหัวแล้วมีถุงพลาสติกคลุมอยู่เนี่ยแล้วก็เบาะหน้า ทั้งสองเบาะเอนลงมา เอนมาเยอะอะฮะเอนมามาทับอะเอนเหมือนเหมือนมาปิดไว้อะ เบาะคนขับนี่ลงมาเยอะแต่เบาะซ้ายด้านหน้าเนี่ย ลงมาไม่เท่ากันเพราะว่ามันติดเข่า มัน ติดเข่านะครับแล้วก็อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นสายเข็มขัดนิรภัยออกมาผิดปกติ๒เส้นนะครับเนี่ยค่ะเบาะหน้าหนึ่งเส้นคือด้านซ้ายอันนี้ออกมากองเลยนะครับแล้วก็ผิดยืดเสียรูปไปเลยเหมือนใครเอาไปรัดไปดึงอะไรแบบรุนแรงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือตรงกลางเบาะหลังมันจะเป็นสายเข็มขัดนิรภัย

แต่ว่าที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์มือถืออยู่ในรถนะ ครับ ตกลงที่คุณแม่ติดต่อไม่ได้คือแบตหมด หรือว่า ไม่หมด ไม่หมดครับปิด ปิด โทรศัพท์ ปิดโทรศัพท์เหรอ คะ มานิดนึงคุณแม่ปกติเขาเป็นคนปิดโทรศัพท์ไหมเห็นว่าเขาทำธุระเขาเจอเพื่อนเขาคุยธุรกิจเขาเนี่ยเขาปิด โทร ไม่เคย อ่า แต่อันนี้ที่ ไม่ ค่ะแม่แม่โทรไปนี่ก็รับเลยค่ะติด เลยค่ะ

แนบลำตัวแล้วก็หักไปอย่างเงี้ยประมาณ เก้าสิบองศา ส่วนมือซ้ายแนบลำตัว นอนเหมือนคนเอาแนบลำตัวเพราะว่ามันมันตะแคงข้างอะตะแคงขวาลงมือ วางอย่างเงี้ยด้านซ้ายอืม ค่ะ อืมค่ะ แล้วถุงพลาสติกเนี่ยมันอยู่ในลักษณะไหนคะ ก็ครอบทั้งศีรษะลงมาตรงคางเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวหูหิ้วอะมันอยู่ข้างในมันไม่ได้มัด มันแค่ครอบไว้ พอดีหน้า พอดีหัวพอดีหน้า ไม่ได้มัด แค่ครอบอืม
แล้วเนี่ยนะคะมีตกลงมีเลือดหรือไม่มีเลือดออกที่บริเวณหน้าและศีรษะของผู้ตายตรงไหนบ้างคะ มีมีเลือดเนี่ยที่ผมเห็นก็คือออกจากตานี่ชัดชัดที่สุด ออกจากตาขวา ไหลออกมาเลยไหล ใช่ครับเขา นอนตะแคงขวาตอนนี้ ออกจากตา แต่ว่า แผลอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแผลเล็กๆอะไม่ได้ใหญ่เป็นแผด้านล่าง ค่ะ เพราะว่าเขา นอนตะแคงขวา ออกจากตาถูกไหมคะ อะแล้วอะไรอีกคะ ลปริแตก
ขวา ตัวนี้แผลเนี่ยไม่แทบจะไม่มีเลือดไหลแล้วมันมันเหมือนไหลออกมาแล้วมันเป็นน้ำเหลืองใสๆแล้วอะไหลออกมานี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ แผลใหญ่ไหม ค่ะ แล้วบริเวณใบหน้านอกเหนือจากที่เราเห็นตรงตาขวาเลือดออกนะคะแล้วก็รอยบาด นิดๆตรงตาตรงคิ้วขวาใช่ไหม อ่าแล้วมีอะไรอีกบ้าง ครับ ครับคิ้วขวา แล้วก็ใต้ตาขวาเนี่ยช้ำดำเลยช้ำดำ หน้า ส่วนอื่นมีไหมคะ
วมทั้งหน้า แล้วมีตามตัวมีไหมคะรอยฟกช้ำดำเขียวรอย ขูด รอย ข่วนตามตัว ไม่ได้ เห็นเพราะ ตามตัว ไม่ได้เห็นเพราะน้องใส่เสื้อวอร์มแจ็คเก็ตทับ เห็นแต่ข้อมือมือเห็นแต่มือแค่นี้แล้ว ก็เห็นแค่คอแค่นี้ครับ อืมอืม ค่ะ สภาพของในรถทุกเบาะเนี่ยกระจุยกระจายไหมคะนอกเหนือจากเข็มขัดรัดนะคะ ก็ปกติดีนะครับก็ปกติไม่ได้มีกระจุยกระจายอะไรเพราะว่าในรถมันก็มีแค่อะไรขวดยาอะไรที่วางอยู่ สวมรองเท้า ผ้าใบ เขาสวมรองเท้า ยัง ยังสวมรอง

เนี่ยสามารถใช้ภาพเหล่านี้ได้ถูกต้อง นะคะรูปนี้ได้ นี้ได้ แล้ว ก็นี่ได้ อ่าทั้งหมดได้คือเมื่อสักครู่นี้ที่บอกเนี่ยนะคะคือลักษณะที่คุณผู้ชมเห็นท่านอนเนี่ยนึกออกละแล้วก็แต่เอางี้มันมีสองภาพที่ถ้าถ้าจะสงสัยก็คือว่าอันนี้คือหนึ่งในภาพที่บอกว่า เได้ครับได้ได้ครับ ครับ ทั้งหมดทั้งหมดครับ อ่อเข็มขัดนิรภัยมันออก

ที่เกี่ยวข้องคือโรงพยาบาลเลือมหน้าโรงพยาบาลพื้นที่นะคะ สองคือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ สามคือนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจถูกนะทนายรณรงค์ คือสามโรงพยาบาลนี้ไปทางเดียวกันไหม ครับ ครับ ก็ในใน ของโรงพยาบาลก็ก็ไปทางเดียวกันในส่วนของแผลภายนอก แต่ว่าแผลภายนอกของโรงพยาบาลเรืออำนาจเนี่ยไม่ไม่ไปใน
ว่ามีรอยช้ำที่ใต้ตาส่วนไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิพศงผลที่เอามาเนี่ยเขาบอกว่าที่คอและส่วงอกด้านบนเนี่ยมีเลือดคั่งผมก็เลยสงสัยความว่าเลือดคั่งคืออะไรเพราะผมเองก็ยังไม่เคยได้ถามหมอค่ะว่าเลือดคั่งนี้คืออะไรค่ะเพราะเขาใช้คำว่าเลือดคั่งร่วมกับการตกลงสู่เบื้องต่ำของเลือดหลังต
แสดงว่ามันก็ต้องมีสองอย่างมันถึงได้เป็นร่วมกับ คือ เลือดคั่งนี้คั่งเพราะอะไร เราก็อยากรู้เพราะเราไม่ไม่เคยได้สอบถามไปทางหมอแล้วนะฮะว่าว่าอะไรแต่ว่าส่วนที่คอเนี่ย อ่าเราเราแค่สงสัย ว่าน่ามันเหมือนมีรอยเพราะว่าคืนนั้นก็เห็นมันมีรอยนะครับ อืม ทีนี้อันนี้ภาพเออเรียนไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันแล้วแต่มุมการถ่ายภาพหรือ เปล่านะคะถ้าสมมุติจะโยงนะ ถ้าสมมุติจะโยงว่าถ้าจะถูกรัดคอใช่ ครับ ครับ

ตายเนี่ยมันจะต้องเริ่มเน่าจากตรงไหนนะครับ เพราะว่าบอกตรงเนี้ยมันมีเลือดคั่งตรงนี้มันเริ่มเน่าอะไรอย่างเงี้ยครับครับ อืม คุณพิชิตเรียนไล่แบบนี้นะคะ คือสิ่งที่คุณพิชิตสงสัยคือรอยที่คอ กับสภาพของเข็มขัดนิรภัยสองคือรอยเน่าที่คอ อ่าว่าจริงๆมันเป็นหนึ่งจุดเท่านั้นหรือว่ามันไปก่อนที่อื่นเพราะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่ามันเน่าก่อนที่อื่นเพราะอะไรหรือว่าคนที่ตายในสภาพครับ ครับ แบบนี้เนี่ย
มันไปพร้อมๆกันหรือมันตรงไหนบ้าง สามคือเอ่อลักษณะของของ ตรงนี้ใช่ไหมข้างล่าง เบ้าตาใช่ไหมคะ ด้านขวา มันเป็นไปได้ไหมคะที่เลือดมันจะลงไปตามการที่ท่านอนของน้องน่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ ข้างล่างเบ้าตาที่มีรอยช้ำ ด้านขวา ก็น้องนอนตะแคงขวาจริง หน้า ลงไปจริง แ ต่ทำไมตรงเนี้ยไม่มี ตรง กกหูมาตรงเนี้ยทำไมไม่มี มาอยู่ข้างบนนี้ มาอยู่ คือถ้าตะแคงถึงแม้จะคว่ำหน้ามันก็ต้องมา อ่า อ่า ตรงไหนออกมา ถึงช่วงกกหูใช่ไหม ทำไมถึงมา อืม

โรงพยาบาลไหนเขาบอกว่าผิวหนังตาด้านขวาเนี่ยดำ น่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจน่าจะเป็นนิติเวชตำรวจ เดี๋ยวนะคะเอาตรงเอาตรงเอาตรงอกด้านบนก่อนมี คำอธิบายไหมคะ บอกแค่ว่ามันมีอาการอะไรเฉยๆใช่ไหมอ่า ยังไม่เคยได้ถามว่ามันมีคำอธิบายอะไร ครับ ยังไม่มีคำอธิบายครับมี แต่ข้างข้างเพราะผมได้เห็นเอกสาร เห็นแค่ตัวเอกสาร ยังยังไม่เคย ได้ถามว่าหมอที่ผ่าหรือทำ ทำผลนี้ออกมาเนี่ยคือเขาเจออะไรบ้างหรือมีสภาพไหนบ้าง ทนายรณรงค์ตามปกติแล้วเวลาที่มีปัญหาเรื่องการชันสูตรผู้ตายครับ
คนที่จะตัดสินสุดท้ายคือโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่าคะ เออไม่ครับก็หมอนิติเวชด้วยกันเนี่ย
จะเป็นคนดู แต่แต่ทุกอย่างมันสามารถเกิดความผิดพลาดขึ้นได้
ที่เนี่ยดิฉันให้ดูเท่านี้ได้ใช่ไหมคะ
ตามนี้นะตามนี้นะอันนี้
อันนี้คือพริ้นต์ออกมานะคะคุณผู้ชม
อันนี้คือมันมีข้อความที่พูดว่า

เพราะว่าจะไม่ให้เห็นผู้ที่ส่งนะ
เนี่ยคือเรียนเจ้านายครับเมื่อคืนผมได้รับแจ้งเหตุ
พบคนเสียชีวิต ในรถเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

ผลชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตโดยการฆาตกรรม
โดยใช้ถุงพลาสติกครอบที่ศีรษะ
จนขาดอากาศหายใจเป็นเหตุให้เสียชีวิตครับ
แล้วนำศพไปไว้บริเวณวางเท้าของเบาะหลัง
เลื่อนเบาะหน้ามาแล้วเอ็นเบาะปิดไว้

มือไม้เขาคงไม่สามารถดึงแกะออกได้

สวมไว้เพราะอากาศในนั้นมันก็คงมีเล็กน้อย

ถุงพลาสติกอะไรแบบให้เบี่ยงไปนู่นไปนี่เลยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ต้องการให้ทางเจ้าที่ตำรวจที่เชี่ยวชาญ
ด้านคดีการฆาตกรรมอำพลังศพเนี่ยลองจำลองเหตุการณ์ให้หน่อย
ว่าถ้าเกิดว่าจะมีการอำพลางศพลักษณะนี้เขาสามารถทำได้ไหม
ใช้เวลากี่นาทีกว่าที่ผู้ตายจะถึงแก่ความตายจากการเอาถุงพลาสติกครอบ
หรือในกรณีที่จับมือทั้งสองข้างเอาไว้ไพร่หลัง
แล้วถุงพลาสติกครอบเฉยๆแบบนี้ทำให้ตายได้หรือเปล่า
ฟกช้ำตามแขนลำตัวขามีไหมคะ?
เหนือจากที่คุณพิชิตเล่านอกเหนือจากนั้นมีไหม
ไม่มีครับผมไม่ได้เห็นศพแล้วนะครับ
ตอนที่แก้ผ้าออก ในเอกสารระบุแค่นี้ครับ ในเอกสารมีไหม
ไม่ได้มีรอยจับรอยบีบรอยลัดรอย นอกจากตรงคอที่คุณสงสัย ไม่มีครับ
ตรงคอกับตรงสวงอกตรงนี้ครับที่มีรอยช้ำที่สงสัย

คุณแม่เคยทำเอกสารไปที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลใดก็แล้วแต่
หรือว่า ที่สพเองเพื่อขอตรวจซ้ำขอชนะสูตรซ้ำมีลักษณะแบบนี้ไหมคะ

แล้วเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการที่ทนายรณรงค์บอกว่า
ตอนแรกที่ที่บ้านไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ เผาศพน้องไปเนี่ย
เพราะตอนแรกเข้าใจว่าสรุปคดีว่าเป็นฆาตกรรมเหรอ?

เดี๋ยวนะคะมันลำดับความยังไงคุณ ตำรวจสรุปแล้ว
บอกครอบครัวแล้วว่าเป็นฆาตกรรม

ตำรวจยังไม่ยังไม่สรุปหรอกครับแต่ว่าที่เราเราเห็น
ที่เราประเมินจากสายตาเราเนี่ยเราเห็นแล้วก็
หมอเนี่ยผ่าตั้งหลายโรงพยาบาลแล้วเนี่ย

เป็นฆาตกรรมไม่น่าจะกี่วัน๓วันห้าวันคงจะจบอะไรอย่างนี้
คงจะได้เห็นหน้าฆาตกรว่าเขาเป็นใคร

ได้ถามนะแล้วก็ได้เขาได้เชิญไปชี้แจงเนี่ย
ก็ตอนที่เขาจะสรุปสำนวนนี่แหละ
และระหว่างนั้นเราไม่ได้ถามเพราะอะไร
เพราะมันเป็นช่วงของการทำงานของเขาอยู่

คือจะให้เกียรติตำรวจพื้นที่ให้เขาได้ทำงานอย่างเต็มที่

เพราะเราก็ยุ่งกับการทำพิธีกรรมต่างของน้องอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติใช่ไหมที่ตำรวจเขาจะบอกเราทีเดียว

สงสัยว่าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วสอบสอบต่อสืบต่อ

จริงเขาควรแจ้งนะว่าลูกคุณมีสองประเด็น
มีตอนนี้เหลือประเด็นแค่ประเด็นน่าจะเป็นฆ่าตัวตาย

ถ้ามีข้อสงสัยทางนี้จะได้ขอให้สอบสวนสืบสวนเพิ่มเติม
นี่คือสิ่งที่ต้องแจ้งเลยนะเบื้องต้นเลยนะ

นับตั้งแต่วันที่พบศพน้องนะคะ
ใช้เวลานานแค่ไหนที่ตำรวจแจ้งเราว่า

หนึ่งในประเด็นสี่ประเด็นที่ตั้งไว้
เรื่องหาผลประโยชน์แล้วก็ฆ่าตัวตาย

ก็คือได้ยินในกระแสข่าวแต่ยังไม่ได้แจ้ง

สี่มิถุนาที่มาเอาผลผ่ามาให้ดู

แต่ตอนนั้นเรายังไม่มีข้อสงสัยในผลพวกนี้
เพราะว่ามันด้วยเวลาอันสั้น
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าภาษาหมอคืออะไร

คือในข่าวมันมีบอกนะคะคุณผู้ชมว่า
กระเป๋าเงินเงินเอกสารเกี่ยวกับบัญชีผู้ที่มาขอกู้กับผู้ตายหาย
แล้วมันมีข่าวด้วยซ้ำไปบอกว่าเอ๊ะมันมีเงินอยู่สองล้านเศษนะคะ
และข่าวก็บอกไปอีกว่าเนื่องจากทำธุรกิจให้กู้
แล้วก็มีเหมือนกับมีนายทุนมาชั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยตัวเองแล้วก็ค่อยปล่อยกู้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มีหนี้อยู่ก้อนโตเลยเก้าล้านกว่าบาทนายทุนสิบเจ็ดคนตำรวจก็เรียกสอบหมดแล้วนะคะ
รวมแล้วเนี่ยตำรวจสอบไปสี่สิบเก้าปากเขาก็สรุปออกมาเป็นแบบนี้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
คำถามคือคุณแม่ที่รู้จักลูกรู้ว่าลูกทำธุรกิจอะไรรู้จักเพื่อนลูก
เคยเห็นหน้า เคยสังเกตอาการคำถามคือคุณแม่คิดว่าเป็นไปได้ไหม ว่าจะเป็นฆ่าตัวตายสักครู่ค่ะ
กลับมาที่สาเหตุนะคะที่มีน้ำหนักมากพอไหมที่จะเป็นการฆ่าตัวตายนะคุณแม่
คุณแม่รู้เรื่องเงินสองล้านกว่าบาทไหมคะ อ่าคุณแม่รู้ไหมว่า ไม่รู้ค่ะ
น้องพกเงินวันนั้นอะเยอะแค่ไหน ก็คุณแม่เห็นไปกดประมาณแสนสองแต่เหลือให้คุณแม่สองหมื่นค่ะ
ติดตัวไปแสนหนึ่งค่ะ แล้วบอกคุณแม่ว่าจะจะไปหาลูกค้า ลูกค้าจะคืนเงินให้ ค่ะ อืม อืม
เงินสองล้านกว่านี้พบในรถไหมคะ เออเป็นเงินที่เขาจะได้วันนั้นไหมคะ ไม่พบค่ะ
คุณแม่ก็ไม่รู้ค่ะว่าได้ยอดเงินเท่าไหร่ เวลาเวลาเขาทำธุรกิจนะคุณแม่เขาเล่าให้คุณแม่ฟังทุกอย่างไหมว่า
คนนี้เป็นลูกค้า ก็ไม่ทุกอย่างค่ะก็ไม่ทุกคนค่ะ อืมส่วนใหญ่เล่าไหมหรือไม่เล่าเลย
ก็เล่ามั่งค่ะแต่ไม่ละเอียดค่ะ อ่า แล้วเขาเคยเล่าบ้างไหมว่ามีมีความขัดแย้งอะไร
เช่นเพื่อนที่ทำด้วยกันหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าที่มาขอกู้หรือแม้กระทั่งที่เรียกว่านายทุน ที่ให้เงินเขามา
วันนั้นแม่แม่ได้ยินบ่น บ่นว่า ลูกค้าไม่คืนเงินให้ ไม่เหมือนทีอยากได้ เขาบ่นอย่างนั้น
เขาบ่นไหมว่ามีความขัดแย้งทะเลาะกันขู่กันมีไหมคะ?

เขาเคยเล่าให้ฟังในช่วงก่อนเกิดเหตุไหมว่าเขาโดนขู่เขาขัดแย้งกับใครทะเลาะกับใครมีปากเสียงกับใคร

ไม่ค่ะไม่รู้ค่ะเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
คุณแม่รู้รู้ยอดยอดเงินที่เขาเป็นหนี้ไหมคะ?

ตัวเลขเก้าล้านกว่านี้ใช่ตัวเลขที่เขาเป็นหนี้ไหมคุณแม่

ส่วนใหญ่เขาเล่าให้คุณแม่ฟังหมดทุกเรื่องไหมคะเป็นลูกที่สนิทกับคุณแม่ไหม

สนิทถ้าเขามีหนี้มีสินมีปัญหาเขาคุยกับคุณแม่ไหม

คุณแม่รู้ไหมเขามีนายทุนให้เขากี่คน?

คืออย่างนี้มันมีตัวเลขบอกมียอดหนี้นะเก้าล้านกว่านะคะมีในทุนสิบเจ็ดคนคืออันนี้ก็เราก็เอามาจากข่าวนะ
แม่นี่รู้รู้แต่พี่น้องที่สนิทกันค่ะ
คือเขาเอาให้มาปล่อยแล้วก็ให้เขาใช้ด้วยกันค่ะ

แต่คนอื่นไกลกว่านี้แม่ไม่รู้ค่ะ
คืออันนี้คือ ข้อมูลที่ได้จากทางตำรวจนะคะ ว่าเขามีคนที่เขาไปกู้เงินมาสิบเจ็ดคน
ยอดเงินเก้าล้านกว่าบาทอันนี้ไม่เคยทราบ
อะไรเป็นสัญญาณได้บ้างไหมคุณแม่ว่าเขาเครียดหรือ เขากำลังคิดทำร้ายตัวเอง
ไม่ค่ะไม่มีสัญญาณเลยค่ะ
อะไรที่บอกว่าไม่มีสัญญาณที่เราแน่ใจ
แน่ใจที่ไม่มีอะไรที่ปกติเลยค่ะผิดปกติเลยค่ะ
เขามีแผนที่เขาจะทำมีเรื่องที่เขาจะทำในอนาคตอันใกล้ไหมคะก่อนวันเกิดเหตุ มี
เข้าไป เช่าซื้อรถตู้ให้น้องเขาค่ะ
เขามีโครงการใหญ่ที่จะทำเขาไปยืมตังค์ออกมาจากทกศเขาจะทำลานทำลานซื้อข้าวซื้อมันค่ะโครงการเขาค่ะ อืมมี
มีแผนในอนาคตอันใกล้ ไม่เคยมีบทสนทนาที่เหมือนกับ ทอดถอนใจ ในชะตาชีวิต ค่ะ ไม่ค่ะ

ร้ายไม่มีค่ะเครียดว่ามีปัญหาแก้ไม่ตกไม่มีค่ะมีสั่งเสียกับทางสามี
กับทางลูกไหมไม่มีค่ะไม่บ่นไม่เปลยเลยเหรอไม่มีค่ะแม้แต่กับคุณพ่อหรือคุณแม่
ค่ะ ตรงกันไหมคุณพิชิต ครับ ก็น้องก็ใช้ชีวิตปกติ นะครับ เวลาผมไปเจอ
อาจจะเจอในเมืองบ้างหรือ หรือเจอมาเจอที่บ้านเขาก็ใช้ชีวิตปกติหน้าตาแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
นะครับบางทีก็เห็นรูปในเฟซบุ๊กแล้วก็อัพรูปชอบเซลฟี่อะไรพวกนี้
ก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่เห็นสัญญาณของการทำร้ายตัวเอง ไม่เห็นนะฮะ
ในทางกลับกันเห็นสัญญาณของการถูกจ้องทำร้ายไหมคะ ไม่เห็นเพราะว่าน้องเนี่ย
ถ้ามีปัญหาก็ต้องโทรหาผม คือไม่โทร ไม่มีอะไรให้โทรเลยส่วนมากก็โทร
หากันถามถ่ายสาธุสุขดิบอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีอะไร
เวลาที่ผู้ตายมีปัญหาแล้วโทรหาคุณพิชิตส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรคะ
ส่วนมากจะมาปรึกษาไม่ใช่เรื่องของเธอ เรื่องของน้อง น้องอาจจะน้องชาย
บางทีสัมมาเลเทเมาอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ชอบพูดว่าเอออ่า
หนูเนี่ยโทรมาหาพี่เนี่ยไม่เอาเรื่องไม่เคยเอาเรื่องสบายใจมาให้เลยนะ
เอาแต่เรื่องที่ไม่สบายใจมาให้พี่ปวดหัวแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ
แต่เป็นเรื่องของน้องที่น้องอาจจะเป็นน้องชายที่ยังวัยรุ่นอยู่
อะไรอย่างนี้ยังไม่รู้ความ ส่วนมากครับ คุณพิชิต คุณพิชิตทราบ
น้องเคยเล่าให้ฟังไหมพี่เดี๋ยวหนูจะทำอย่างนี้นะพี่หนูจะทำอย่างนั้นนะ
คือมันจะมีระยะอันใกล้ไหมสิ่งที่เขาคิดจะทำ
คือไม่ทราบว่าเขาจะทำอะไรนะครับเพราะว่าแต่เราก็เห็นอยู่
เขายังใช้ชีวิตปกติทำมาค้าขายปกติแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีโครงการอะไร
เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ถามนะ
ก็เห็นเขาทำมาค้าขายกับที่บ้านก็ปกติ
นอกเหนือจากเรื่อง เงินเรื่องธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะ
มีเรื่องชู้สาวไหมขออภัยนะคะที่เราสงสัย
คือชู้สาวนี่ผมไม่สงสัยแต่ถามว่าเธอคุยกับใครไหม
เคยคุยกับแฟนเก่าอยู่คนนึง
ก็เจอกันในเฟซบุ๊คอีกรอบคือได้ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบอะไรกันอย่างนี้
แต่ผมไม่รู้หรอกเขาคุยอะไรกันยาวนานอะไรขนาดไหน
แต่ว่าเรื่องที่จะเกินเลยไปกว่านั้นไม่มีไม่มีครับ
สุดท้ายที่ทนายรณรงค์ค่ะเอายังไง
คือรองศรีวราเรียกผู้การจังหวัดและผู้กำกับสพมา

หลังจากนี้เอายังไงสิ่งที่เราจะบอกท่าน
คือต้องการให้ท่านช่วยตรวจสอบสำนวนคดีทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง

ใช่ครับไม่เห็นยากเลยนี่

ชนะสูตรไม่ได้แล้วก็ต้องอาศัยเท่าที่มีดูแล้วก็ตรวจสอบ
เพิ่มเติมดูอย่างน้อยประเด็นที่คาใจก็ต้องมีคำตอบ
เท่าที่คุยมาน้ำหนักไปทั้งเรื่องไหน

เงินกู้

เอาเท่าที่ทนายอาจจะพูดแทนได้สอบมาแล้วเนี่ยนะคะ
จริงแล้วมีคนที่สงสัยอยู่ไหม หลายคนไหม มีครับมีมีเออมีอยู่หลายคน
เจ้าตัวรู้ไหมว่าโดนสงสัยอยู่ รู้ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามข่าวนี้กันต่อนะคะดิฉันย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง
คือจริงครอบครัวที่ออกมาเนี่ยชัดกลัวกลัวค่ะออกมาเพราะกลัว
แล้วจริงตอนแรกก็ไม่อยากจะออกมาก็เพราะกลัวเหมือนกัน
คือกลัวว่าถ้าออกมาแล้วทวงถามแล้วยังสงสัยคลางแคลงใจก็กลัวอีก
เดี๋ยวจะหาว่าไปสงสัยคนนั้นคนนี้แต่ถ้าไม่ออกมาก็กลัวค่ะ
เพราะไม่รู้ลูกเสียชีวิตเพราะอะไรแล้วตัวเองจะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็เลยต้องออกมาอยากจะพิสูจน์อีกครั้งนะคะ
ทีนี้กระบวนการจะเป็นอย่างไรอย่างน้อยพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่ข่าวบอกคือรองศรีวรา
จะคุยกับนายตำรวจสองท่านนะคะส่วนความคืบหน้าคุณผู้ชมติดตามได้กับไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวจบรายการเรานะคะแล้วเดี๋ยวรอชมเลยค่ะในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ
รอเล่าให้ฟังละเอียดทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ว่าถ้าสงสัยจะสงสัยอะไรได้บ้าง